มีเรื่องเตือนภัยสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองต้องดูแลบุตรหลานนะครับ
บางทีเราก็ปล่อยให้ลูกไปเล่นแบบเลอะเทอะบ้างแหละ

แต่ระวังเดี๋ยวมือลูกจะเป็นแบบที่คุณหมอท่านนี้เอามาเตือน

โอ้โหคุณเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้

แล้วคุณหมอเตือนว่าหนองเหล่านี้ลามได้นะครับ
คุณหมอทรงเกียรติอุดมพรวัฒนะกุมารแพทย์โรคติดเชื้อ

เตือนภัยบอกว่าพบเด็กเกิดตุ่มหนองที่ฝ่ามือ
โดยสาเหตุเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่ผิวหนังนะฮะ
อาจจะไปเล่นดินเล่นน้ำเล่นทรายไปเล่นย่าตามพงหญ้า
ไปสัมผัสสิ่งสกปรกที่มีเชื้อพอดิบพอดี
แมลงสัตว์กัดต่อยแล้วอาจไม่ได้ทำความสะอาด
ทำให้เชื้อแบคทีเรียลามตามอวัยวะต่าง
ที่พบมากที่เด็กเอาไปสัมผัสนั่นแหละครับ
ก็คือแขนขามือหน้าลำตัว
โดยการรักษานั้นคุณหมอบอกไม่ยากนะ

พร้อมกับการทำความสะอาดบ่อยครั้ง
ทายาฆ่าเชื้อแบคทีเรียเพื่อเป็นการป้องกัน
เนื่องจากมันอาจจะกลับมาเป็นซ้ำได้นะครับ
วิธีการป้องกันโรคนี้ก็คือรักษาความสะอาดแล้วคุณนะ
ล้างมือเมื่อสัมผัสสิ่งสกปรกหรือว่าไปเล่นมาแล้วนะฮะ
พ่อแม่ผู้ปกครองก็ตัดเล็บลูกให้สั้นหน่อย
แล้วเวลามีตุ่มแผลงดเลยคุณ
งดแคะแกะเก่านะฮะ
ขณะที่แพทย์หญิงนิออนบุญเผื่อนนะครับ
ชำนาญการพิเศษสถาบันโรคผิวหนัง
ก็ระบุว่าเรื่องโรคที่เห็นอยู่นี้มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลด้วยนะฮะ
เป็นโรคที่สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งกับเด็กและผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
ส่วนมากเกิดขึ้นจากการเกาบริเวณที่ยุงกัด
และเอามือไปเกาทำให้เกิดการติดเชื้อ
แนะนำครับว่าให้รักษาความสะอาดให้ดีที่สุดฮะ
ก็เจอได้บ่อยนะคะ บางคนก็มีสาเหตุมาจากอย่างเช่นแบบ
ยุงกัดแกะเกาอย่างเงี้ยค่ะ
เชื้อโรคมันก็เข้าไปที่ผิวหนังได้
ก็ทำให้บริเวณนั้นแบบเป็นหนองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ถ้าเกิดว่ามันอยู่ตื้นมากๆเราอาจจะสะกิดออก
แต่ว่าไม่แนะนำให้ผู้ปกครองทำเองนะคะ
ก็แนะนำว่าให้เป็นแบบบุคลากรทางการแพทย์ช่วย

เป็นเชื้อโรคที่สามารถเกิดได้ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่

เพราะว่าความรุนแรงของการติดเชื้อ
มันก็มีตั้งแต่เป็นน้อยไปจนถึงเป็นมาก
ทั่วตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือน กันค่ะอืม
หรือว่าทำให้ช็อกก็ยังได้ด้วย

อยากออกไปล้างมือเลยคุณ
ก็อาจจะมีมากับดินกับทรายอะไรอย่างนี้นะคะ
เล่นแล้วก็ต้องทำความสะอาดให้ดีๆด้วยนะคะก็ฝากเตือนเอาไว้สำหรับใครที่ดูแล